ก็ขับรถไปส่งแฟนสาวแล้วก็ถูกคนขับรถกระบะตามมาประกบ
จากนั้นคนขับรถกระบะยิงใส่ผู้ชายคนนี้ทันทีหกนัด
ผู้ชายคนนี้นะบอกว่ากระสุนมันโดนเขา
ตอนแรกเหมือนโดนศีรษะเขานึกว่าเขาตายแล้วด้วยซ้ำ
พยายามจอดรถอยู่ข้างทางแต่ปรากฏว่า
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสภาพร่างกายของผู้ชาย
ปืนยิงไม่เข้า กระสุนไม่เข้าร่างเขาเลย
คือโดนจริงแต่ว่าไม่ทะลุเข้าไป

แต่ตัวรถเนี่ยโอ้โหกระสุนมันทะลุไปหกนัดเลยนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีสองเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
ที่ตำรวจสพนปลือแล้วก็กู้ภัยสว่างบริบูรณธรรมสถาน
ก็เข้าตรวจสอบเหตุคนขับรถเก๋งถูกคนร้ายตามประกบยิง

ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลหนองปลือนะครับ
จุดเกิดเหตุก็อยู่ตรงข้ามปากซอยหนองไม้แก่น
เสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้าอย่างแรง

ประตูฝั่งคนขับมีรอยถูกกระสุนไม่ทราบขนาดยิงถึงหกนัด

แล้วก็มีรอยกระสุนที่กระจกอีก สองถึงสาม นัด
เบาะที่นั่งคนขับพบหัวกระสุนขนาดเก้ามมตกอยู่หนึ่งนัด
เจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมด
ภายในรถนะครับพบว่านายวรรณยูแก้วมาลาอายุ สามสิบ ปีเป็นคนขับ
แล้วตอนตำรวจเข้าไปถึงเขาออกมาจากรถแล้วนะ
ก็สามารถที่ยืนพูดคุยกับตำรวจได้แบบนี้
ได้รับบาดเจ็บแต่เป็นแค่บาดแผลเหมือนถูกอะไรเฉียว
ใบหน้าตามศีรษะเท่านั้นเองคุณ
หน้าอกแขนขวาและบริเวณไหล่
มีแค่รอยช้ำและรอยไหม้จากคมกระสุน
แต่ไอ้ลูกกระสุนมันไม่ทะลุเข้าผิวหนัง
กู้ภัยก็ช่วยกันประถมพยาบาลนะครับ
โอ้โหเรื่องนี้เขาบอกรอดมาได้ยังไง
ทางตำรวจก็สอบสวนทราบว่านายวรรณยูผู้บาดเจ็บ
เป็นพี่ชายของนายนรงศักดิ์แก้วมาลาอายุสิบเก้าปี

ตะวันฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิม

กำลังขับรถพาแฟนสาวกลับที่พัก
ขับตามหลังมาพอมาถึงจุดนี้
ตัวเขาได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
และเขารู้สึกเลยนะว่าเหมือนโดนกระสุน
ยิงเข้าที่ศีรษะและตามร่างกายหลายนัด

ก่อนที่รถของเขาจะเสียหลักพุ่งชนเสาไฟฟ้าข้างทางอย่างจังนะครับ

เพราะบรมีหลวงปู่ทวดที่แขวนติดตัวตลอดเวลา

แต่เหตุการณ์มันเกิดแล้วตำรวจก็ต้องไปดู
สาเหตุว่าเกิดจากความขัดแย้งส่วนตัวเรื่องชู้สาว
หรือว่าเรื่องธุรกิจก็ต้องหาหลักฐาน
จับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุให้ได้นะครับ